กดมาก็นึกว่าจะได้ที่นอนเด็กอันเล็กๆอะ

กูจะไปไงพี่ผมไปไปยังไงอะ
น่าจะไปไม่ได้อะมั้ง ไม่ตอนแรกนึกว่า ไอ้
ใกล้ๆตรงนี้เองไง ใช่ใช่มันส่งสองซอย ไป
ได้เหรอ ลองดูกันก่อนเอาเดี๋ยวลองดูกันก่อนพี่

พี่พี่ครับผมไม่ได้ เออไปได้อยู่พี่ไหนลอง พี่ไง โอเคครับพี่ครับ

เดี๋ยวผีหลอกเดี๋ยวที่นอนที่นอนโอเคโอเคไปละ
มารับขอลงให้ลูกค้าครับเป็นที่นอนครับ
กดมาก็จะได้ได้ที่นอนเด็กเด็กอ่ะ

แล้วพี่จะไปไงพี่ผมไปไปยังไงอ่ะน่าจะไปไม่ได้อ่ะบ้าง
ไม่ตอนแรกนึกว่าไอ้นี่ใช่ไหมอันเล็กเล็กใช่ไหม
มารับของ
ให้ลูกค้าครับเป็นที่นอนครับ กดมาก็นึกว่าจะได้ที่นอนเด็กอันเล็กๆอะเนี่ยนึกว่าจะได้แบบอันอันเล็กๆเนี่ยอันเนี้ย มึงดูที่นอน
ที่กูได้นะ แล้วกูจะไปไงพี่ผมไปไปยังไงอะน่าจะไปไม่ได้อะมั้ง ไม่ตอนแรกนึกว่า ไอ้นี่ใช่ไหมอันเล็กๆใช่ไหม ไม่เพราะมัน ส่งส่ง เดี๋ยวลองดูกันก็ได้พี่ พี่เชื่อมือผม ใกล้ๆตรงนี้เองไงประเด็นอะไปได้เหรอ ลองดูกันก่อนเอาโอเคโอเคโอเคโอเคโอเคใช่ใช่มันส่งสองซอย เดี๋ยวลองดูกันก่อนพี่
มันมันก็ไปได้อะมันก็มันก็โอเคแต่มันก็ไปได้มันก็ไปได้จริงๆมันส่งแค่ตรงนี้ใกล้ๆก็เดี๋ยวโอเคแต่พี่ขอบคุณมากครับพี่พี่ครับ เออไปได้อยู่พี่ไหนลอง นี่ไง โอเคครับพี่ครับ ชีวิต
ว้าวุ่นจริงเลยเดี๋ยวผีหลอกเดี๋ยวที่นอนที่นอนโอเคโอเคไปละ
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ

ครับพี่ครับชีวิตว่าวุลจริงเลยอะหลังจากว่าผีหลอกเดี๋ยวที่โน่นที่นอน

โปรดติดตามตอนต่อไป